องค์กรที่ขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ได้รับทุนจากต่างชาติ
ซึ่งมันจะเข้าข่ายว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
มันเป็นการแทรกแซงจากต่างชาติหรือไม่

พวกคุณทำอะไรกันอยู่ เราจะเราจะแนบหลักฐานให้เขาได้ตรวจสอบด้วย
จริงแล้วคนไทยรู้หมดแล้วนะคะอุ้มไม่ต้องแนบเพราะว่า

ซึ่งเคยโจมตีค่าเงินบาทของไทย
ประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็คือสิ้นเนื้อประดาตัว
ไง คุณจำไม่ได้เหรอบทเรียนเหล่านี้ นะคะ แล้วก็แหล่งเงินทุนเหล่านั้นเนี่ย
เขาสนับสนุน การเมืองทั่วโลกทุกภูมิภาคของโลก
ทุกที่ที่มีสันติภาพและทุกๆที่ที่มีความขัดแย้งด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการแทรกแซงเพื่อแสวงหาผลกำไร
เราคนไทยอย่ายอมนี่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของไทย
รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของคนไทยใช้โดยคนไทย
ต้องขับเคลื่อนโดยคนไทยอย่าให้ใครมายุยงปั่นป่วน
อย่าให้ใครมาแทรกแซง นี่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของคนไทย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราสู้กับกระบวนการทุจริตคอร์รัป
ชั่นไงเราถึงมีรัฐธรรมนูญนี้คุณจำไม่ได้เหรอ
อดอยากมันจะเกิดเป็นแผ่นดินลุกเป็นไฟเกิดขึ้น เพราะว่าน้องๆไม่ได้ศึกษาไงว่าถ้าล้มไปเนี่ย
มันจะทำมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาเรื่อง คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ที่ มีการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนและสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศ หรือทุนจากต่างชาติ
หนึ่งนะคะ คัดค้านเพราะเหตุผลว่า องค์กรที่ขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ได้รับทุนจากต่างชาติ
ซึ่งมันจะเข้าข่ายว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ มันเป็นการแทรกแซงจากต่างชาติหรือไม่
สามมันเป็นการขายชาติหรือไม่พวกคุณทำอะไรกันอยู่
ทำให้ประเทศชาติอ่อนแอ ทำลายสถาบันความศรัทธาของคนไทย
แล้วมันจะบานปลายไปมันคนไทยเขาจะออกมา ความศรัทธาพวกนี้คุณจะมาละเมิดไม่ได้
สองนะคะ มาวันนี้นะคะอุต้องการเตือนให้นักการเมือง ต้องการกระชากให้นัก ต้องการกระชากหน้ากาก
สามก็คือม็อบจะต้องตระหนักว่าจะต้องไม่ละเมิด ความเชื่อความศรัทธาความเคารพของคนไทย
เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย
เมื่อคนไทยมีที่ยึดเหนี่ยวมีความรักความสามัคคีประเทศชาติก็สามารถที่จะมั่นคงดำรงอยู่ได้
อันนั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำไมเราจะต้องมี
น้องอย่าพูดง่ายๆนะคะ อย่าพูดง่ายๆ ความศรัทธานั้นสำคัญมากในการยึดโยงชาติชนชาติของเรา
อย่าดูถูกอย่าดูหมิ่น แล้วมันจะบานปลายเราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
จากการแก้รัฐธรรมนูญในหมวดพระมหากษัตริย์